ผัวคนหนึ่งดุมาก จริงไล่เมียออกไปจากบ้านแล้วนะ ค่ะ
อะพอคนไปรับมา ปรากฏฝั่งผัวไม่ยอมขับรถตามรถที่เมียนั่งอยู่
เอาปืนยิงครับแต่ปรากฏญาติของเมีย
ยิงสวนกลับไปแสกหน้าเลยฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูผังก่อนว่าเรื่องนี้มีใครเกี่ยวข้องกันบ้าง
บุญมีกับออนปริยาเป็นสามีภรรยากันครับ
นี่นะทางซ้ายนี่เราทำผังให้ดูบุญมีกับออนปริยาเป็นสามีภรรยากัน
วันที่เกิดเหตุเนี่ยสองคนนี้ทะเลาะกัน
บุญมีไล่ออนปริยาที่เป็นเมียออกไปจากบ้าน เมียโทรหาแม่ แม่เนี่ยชื่ออดิสาครับ
ออนปริยาซึ่งเป็นเมียเนี่ยบอกว่าแม่แม่ส่งคนมารับหน่อย
เพราะว่าโดนผัวไล่ออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยแม่ก็เลยอะงั้นตามพี่ชายให้ไปรับ
ลูกสาวก็คือออนปริยา พี่ชายของแม่ชื่อว่ากำนันทองสาครับ
ก็บึงรถไปรับกันที่บุรีรัมย์ ก็นั่งรถกันมามีทั้งคุณแม่
มีทั้งออนปรียาแล้วก็มีลูกชายสองคนแล้วก็มีน้องชายของออนปรียานั่งมากันด้วย
ตอนที่กำนันทองสาเนี่ยไปรับออนปรียากลับมาปรากฏว่าบุญมี คนที่เป็นสามีของออนปรียาเนี่ย
กลับไม่ยอมให้เมียกลับไปครับบุญมีก็เลยขับรถตามมา
ตามไม่ตามเปล่าบุญมีพยายามจะขับเบียดชนรถที่เมียนั่งมาด้วย
แล้วก็ไปแซงปาดหน้าเดินลงมาหาเมียที่รถ แล้วบุญมีถามมาไปคำหนึ่งว่า
จะกลับบ้านกันเหรอ หลังจากนั้นสิ้นเสียงคำถามปุ๊บ
สาดกระสุนใส่เลยครับนี่ฮะจะกลับบ้านหรือ เอาปืนยิงใส่เลย
ในรถก็มีลูกชายนั่งอยู่ด้วยนะตกใจร้องบอกพ่อพ่อ
แต่บุญมีไม่ฟังเลยครับไม่สนใจอะไรเลยกระสุนที่ยิงออกมาเนี่ย
โดนเข้าที่หัวของเมียตนเองก็คือออนปริยาโดนไปหนึ่งนัดครับ
ครับ อย่างกำนันเนี่ยกำนันเกือบจะโดนไปเหมือนกันนะ
กำนันทองสาเนี่ยเฉียวหัวไปนิดเดียวเลย
จังหวะนั้นเชื่อไหมครับคุณผู้ชมฮะ กำนันทองสาทำยังไง
แกล้งตายฮะแกล้งว่าโดนกระสุนไปแล้วก็เลยแกล้งตาย
แล้วพอนายบุญมีเดินกลับมาที่รถเหมือนจะมาดูผลงานตนเอง
เพราะคิดว่าน่าจะยิงตายหมดทั้งรถแล้วหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรเนี่ย
จังหวะนั้นกำนันทองสาครับปืนไวเลยฮะ ชักปืนในมือมา
โอ้โหเงยหน้าขึ้นยิงเข้าไปโป้งโป้ง
กระสุนเจาะแสกหน้าบุญมีบุญมีตายคาที่ครับ

กำนันทองสาซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลหนองแวงเนี่ย
ครับ และที่หน้ารถของกำนันเนี่ยนะก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กาย
กำนันเขาเชื่อว่านี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ช่วยให้กำนันคุ้มครองรอดปลอดภัยรอดตายมาได้อย่างบุดหวิด ครับ
กำนันเล่าถึงวินาทีชีวิตวันนั้นบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยกำนันเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้ตายหรอกนะ
แต่จำเป็นจะต้องปกป้องทุกชีวิตบนรถ
ปกติแล้วกำนันไม่ได้ไม่ใช่คนชอบพกปืนหรอก
แต่แม่ของออนปริยาบอกกำนันพกปืนไปด้วยเถอะ
เพราะนายบุญมีมันชอบเล่นปืนมันมีปืนด้วย

นายบุญมีมีการโพสต์รูปปืนแล้วขู่จะฆ่าด้วย
นั่นโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้คุณผู้ชม
ถือปืนมาแบบนี้ฮะ แล้วช่วงที่เกิดเหตุครับ
กำนันทองสาบอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยหยิบปืนมา
ใส่ลูกปืนไว้แล้วเตรียมเอาไว้ใกล้มือเลย
เผื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจะได้ชักปืนยิงได้ทัน
แต่กำนันก็ยืนยันนะไม่ได้กะจะยิงใครแค่ไว้ป้องกันตัว
อีกมือนึงก็หยิบมือถือโทรแจ้งตำรวจ
แล้วพอเห็นว่าบุญมีมากราดยิงใส่รถเนี่ย

แล้วจังหวะที่บุญมีจะมายิงซ้ำ
นั่นแหละครับเป็นจังหวะที่กำนันสบโอกาสยิงสวนไปเลย
ผมโทรหาตำรวจหมวดยศบอกว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้หน่อยตอนนี้ผมน่าจะเกิดเรื่องแล้วล่ะผมว่าอย่างงี้ ผมยังไม่ได้วางสายเลยโดนยิงก่อน อืม ก็วางโทรศัพท์ผมก็หมอบลงเพราะว่าผมโดนแล้ว ผมนึกว่ามันมันมึนไปหมดแล้วไง
พอผมล้วงมาได้เขาเปลี่ยนจุดเฉยเนี่ย

นายบุญมีเนี่ยเสียชีวิตที่เกิดเหตุ
ส่วนออนปรียาถูกกระสุนถากเข้าที่หัว
คนอื่นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ส่วนกำนันทองสาโดนแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนนะคะ
กำนันบอกว่าไม่กังวลนะเพราะมั่นใจว่าทำลงไปเนี่ย
เพราะเป็นการป้องกันตัวแล้วก็รักษาชีวิตลูกหลาน
เชื่อว่าสารท่านจะเมตตา
ซึ่งล่าสุดก็ได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
สำหรับกำนันทองสานะคะ